ก็มีการบอกมีการเรียกร้องให้ทางด้านเจ้ากระทรวงเนี่ยนะคะ
รีบเร่งดำเนินการในกรณีนี้
บอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นเหมือนกับคดีที่ไม่เลือกปฏิบัติ
ดังนั้นก็ทางด้านนายกค่ะนายกรัฐมนตรี
ก็มีการให้กำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็มีการชื่นชม

ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อตรงถูกต้อง
คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
นายกก็พูดถึงนายวิเชียนชินวงศ

ที่มีการนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
รวมถึงพูดถึงเรื่องของกรมราชธรรม
ที่ลงโทษข้าราชการกระทำผิดต่อหน้าที่
เรียกรับเงินจากญาติผู้ต้องขัง
แล้วก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยไม่เห็นแก่พวกพ้อง
เรื่องนี้นายกบอกค่ะบอกว่าอยากให้ยึดมั่นในคุณงามความดี
อย่าท้อนะอยากให้เป็นแบบอย่างที่ดี
กับผู้อื่นกับคนรุ่นหลังต่อไป

ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของการปราบปราม
ทุจริตการประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่ามีการกระทำผิดจริงเนี่ย

รวมถึงขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ส่วนทางด้านนายเสรีสุวรรณภานนท์กรรมการปฏิรูปตำรวจ
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
คือนายเสรีก็บอกว่าติดตามข่าวของหัวหน้าวิเชียน
แต่ทำไมถึงกลับกลายเป็นผู้ร้ายเอง
กรณีไม่เก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าที่นำรถเข้าอุทยาน
แม้จะรับสารภาพว่าหัวหน้าวิเชียนไม่ได้เก็บจริง
แต่เรื่องนี้ก็ต้องพิจารณาว่าจะมีผู้บังคับบัญชา

เพราะถ้าเกิดว่าเป็นคำสั่งเนี่ย
แสดงว่านายวิเชียนไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิด
อกจากนี้ในโพสต์ก็ระบุด้วยนะคะว่า
ถ้าเกิดว่าหัวหน้าวิเชียนถูกดำเนินคดี
ในฐานะที่นายเสรีเป็นทนายความจะขออาสาเป็นทนายให้เลย
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสรุปใครกันแน่เป็นคนสั่งการ
คนนั้นแหละจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตัวจริง
เพราะว่าการสืบสวนไม่ควรทำแบบแก้เกี้ยว

ต้องให้ได้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของพรรคการเมืองบ้างนะคะ
ด้านร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์สุรนาศยุทธ์
คณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมพรรคเพื่อไทย
บอกว่าได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าอย่าเพิ่งปรักปรำใครหรือว่าใช้ความรู้สึกไปตัดสินว่าใครผิด
หลังจากที่มีการจับกลุ่มเจ้าสัว เพียงเพราะว่าเห็นมีพยานหลักฐานพร้อม
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นความผิดสำเร็จแล้ว
แล้วในฐานะที่พลเอกสุรศักดิ์เป็นเจ้ากระทรวง
มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเรื่องของผลประโยชน์และทรัพยากรของชาติ
ดังนั้นจึงควรที่จะดำเนินคดีนี้อย่างเร่งด่วน
ดำเนินคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นธรรม
ให้เป็นคดีตัวอย่างโดยไม่เลือกปฏิบัติ
เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงเรื่องของการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ